ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดตราดเนี่ยตามเรื่องนี้ต่อหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน

ผู้ชายคนนึงตามไปง้อแฟนสาว

แล้วพอเขาไม่คุยด้วยอะไรด้วยเขาถึงขั้นกระโดดหนีออกทางหน้าต่างข้างหลังเนี่ย

แล้วก็ตกลงไปข้างล่างนี่ก็ตามไปอีกแล้วก็ไปฟันเขาจนเสียชีวิตคาร้านข้าวมันไก่นะ

วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ในช่วงที่เกิดเหตุนะฮะ

อ
ไม่ได้ไหวพูดเดี๋ยวพี่พูด
โห พฤติการนี่ ดูสิฮะ คือเหมือนที่เพื่อนของผู้ตายบอกอะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย

นี่ตรงเนี้ยเขาเห็นผู้ตายเนี่ย

คนก่อเหตุที่เป็นแฟนนุ่มอยู่
นี่ไงจะเอายังไงพูดมาดิเนี่ย

ไม่ยอมคุยด้วยไม่ยอมมาหา
ไม่ยอมมาเปิดประตูร้านคาราโอเกะ

ตั้งใจเลยอะ คงจะรู้ว่าเขาคงจะไม่ยอมเจอ

ตรงเนี้ยคือบุกขึ้นไปถึงห้องเขาบนชั้นสอง

แต่ผู้ตายเนี่ยกระโดดหนีไปร้านข้าวมันไก่ข้างเนี่ย

ทะลุลงมาที่หน้าร้านเนี่ยแล้ววิ่ง

บอกมึงอยู่ไหนแล้ววิ่งตามเลยอะค่ะ
แล้วพอไล่ไปทันที่ร้านขายข้าวมันไก่อะ
ก็คว้ามีดปังตอเอาไว้สับไก่ของร้านข้าวมันไก่

คือไปฟันเขาแบบไม่ยั้งเลย
เขาเสียชีวิตคาร้านเลยนะฮะ

นี่จังหวะตรงนี้คือ

คนก่อเหตุช่วงตกทะลุหลังคาลงมาเนี่ย

จะได้แบบลุกไปไหนต่อไม่ได้
เพราะที่วิ่งตามไปเนี่ยคือไปฆ่าเขาเลยนะฮะ

ผู้ที่เสียชีวิตคือนางสาวชนนิการกัวขุนทศ
ชื่อเล่นชื่อโบนะครับอายุยี่สิบสองปีนะฮะ

โดยเฉพาะนายอภิวัฒน์ที่ชอบไปทำร้ายเขา
นี่สุดท้ายไปเสียชีวิตอยู่ที่ร้านขายข้าวมันไก่ที่อยู่ข้างๆนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของร้านคาราโอเกะเองก็ออกมาช่วยเหลือกันตอนนั้นด้วยนะฮะ
หลังจากได้ยินส่งยินเสียงต่างนะครับ
แต่ว่าชนนิการ เธอถูกคนร้ายคนก่อเหตุคือนายอภิวัฒน์เนี่ยฟันเข้าไปเนี่ยนะฮะกระหน่ำฟันไม่ยั้งสามสิบกว่าแผลนะฮะ
นี่ตรงที่ร้านขายข้าวมันไก่ที่เขาได้ยินเสียงนะเขาก็มาดูกันนะฮะ
ตีห้าเกือบหกโมงเช้านี่เปิดร้านแล้วเตรียมร้านแล้วนะครับเมื่อวานนี้
ตอนที่
ได้ยินเสียงว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
คือความสูงจากหน้าต่างที่ห้องของผู้ตายจากร้านคาราโอเกะลงมาข้างล่างเนี่ยสูงห้าเมตรนะครับ

ร้านคาราโอเกะที่ผู้ตายมาพักอาศัย กับร้านข้าวมันไก่เนี่ยห่างกันห้าสิบเมตร ช่วงเกิดเหตุคือเช้ามืดเมื่อวานนี้นะฮะ
วิ่งหนีเข้าไปในร้านข้าวมันไก่นะครับ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ออกมาดูกันน่าจะเป็นร้านค้าแถวนั้น
น่าจะได้ยินเสียงนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายพอเขาวิ่งออกมาเนี่ยเขาเข้าร้านข้าวมันไก่เลย ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ

เช้าวันนี้ มีญาติของนายอภิวัตร เอาข้าวเอาน้ำมาเยี่ยม ที่สพเมืองตราดถูกคุมขังอยู่ที่นี่
เมื่อวานนี้ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะ
วิ่งไปทางบ้านชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นอะ
ลงคงลงคลองอะไรไปเลยแล้วก็ ไปอยู่แถวป่าริมคลอง
สภาพแบบตอนนั้นก็หมดเรี่ยวหมดแรง บาดเจ็บตามเนื้อตัวด้วยนะฮะ
ญาติที่มาเยี่ยมบอกกับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
บอกปกติแล้วอภิวัฒน์นี่เขาไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนนะ

ออกจะเป็นคนเงียบด้วยซ้ำ
นี่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
แต่ปกติก็ทำร้ายเมียทำร้ายแฟนขออภัย
ก็คนที่เขาเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
เขาบอกว่าผู้ตายถูกทำร้ายประจำ จนไม่อยากอยู่ด้วย
ตอนที่คุมตัวออกมาก็จะมีบาดแผลที่ศีรษะด้วย
นี่ฮะ ตามร่างกายก็มีบาดแผลเดินกระเพกกระเพกนี่นะฮะ
คาดว่าก็เป็นอาการบาดเจ็บจากตอนที่กระโดดตามเข้ามา
แล้วก็ทะลุหลังคาลงมานะ ไหนจะไปกระโดดข้ามรั้วชาวบ้าน
อะไรหลบหนีอีกนะฮะลงคงลงคลองอีกนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามถึงสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ นายอภิวัฒน์ไม่ยอมพูดอะไรนะครับ
คือเขาก็บอกสั้นบอกเมื่อวานนี้ตั้งใจจะไปรับแฟนสาว

ใช่ไหม อยากขอโทษยังไงบ้าง
เขาอยากขอโทษครอบครัวผู้ตายด้วย
แล้วเขาก็บอกว่าเขายังรักผู้ตายเหมือนเดิม
จะรักเหมือนเดิมยังไงคะเขาตายแล้วอะค่ะเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว
อยากขอโทษใช่ไหม ครับ อยากขอโทษยังไงบ้างนะ ครับ กับโบนี่รักไหม รักครับ ก็คือรักรักมาตลอด
วันนั้นทำไมเหรอเราจะไปตามเขาเหรอหรือว่ายังไงอะ ก็

ภาพแล้วก็เสียงจากกล้องวงจรปิดหรือเปล่าพี่อุ๋ย
คือเพื่อนของผู้ตายก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกนายอภิวัฒน์เนี่ยทำร้ายเขาบ่อยจนเขาไม่อยากอยู่ด้วย
เขาต้องมาขอญาติของเขาที่เป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะนอนนอนที่นี่

แล้วบอกยังรักเขาเนี่ยคนรักกันนี่ทำกันอย่างนี้เหรอ

ก็คือทะเลาะกันมาแล้วตอนวีดีโอคอร์เนี่ยใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้อยากจะคุยด้วยอะไรอย่างนี้
สุดท้ายก็เลยเอาหินทุบแล้วบุกขึ้นไปเลย

ของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะคือนางสาวชนนิการ
วันนี้ก็มาที่โรงพักษพเมืองตราดนะครับ
มาขอเอกสารเรื่องการนำไปขอรับศพผู้ตาย
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะฮะ
ซึ่งเขาก็มีลูกของเขาอยู่อีกสองคนนั้นที่บ้านเกิดนะ

นี่นะฮะคือทางญาติญาติบอกว่า
ผลชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยแจ้งว่า
ชนนิกานี่ถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะยี่สิบกว่าแผลนะฮะ
ยี่สิบกว่าแผล นี่คือสาเหตุหลัก
ที่ทำให้เธอเสียชีวิต ไม่รวมแผลที่แผ่นหลังที่ถูกฟันลึกจนถึงปอด
โอ้โหเดี๋ยวนะลึกถึงปอดนี่คือ

นายอภิวัตใช้มีดปังตอที่ใช้สับไก่ของร้านขายข้าวมันไก่
คือทางร้านที่ทางร้านบอกเมื่อวานนี้ก็พยายามห้ามกันอะ ค่ะ
แล้วนายอภิวัฒน์ทำเป็นตอนแรกมายังไม่มีอาวุธใช่ไหม

กระโดดตามลงไปเนี่ยยังไม่มีอาวุธ ค่ะ
แล้วพอทางเจ้าของร้านข้าวมันไก่เข้ามาห้ามเนี่ย
ก็ทำเป็นอ่าผมขอดื่มน้ำหน่อย ให้เขาเดินไปหยิบน้ำ
แล้วตัวเองก็วิ่งไปหยิบมีด แล้วมาฟัน นางสาวชนนิการจนเสียชีวิต
ญาติจุดทูบเคาะลงศพนะแล้วก็เรียกชื่อ
เพื่อเรียกให้กลับบ้านเกิดที่อุดรธานี ที่อำเภอบ้านผือนะฮะ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่นั่น
คือภาพในในกล้องวงจรปิดที่เห็นมีคนวิ่งออกมาดูกันอะ

ที่เขาได้ยินเสียงแล้วก็เลยวิ่งออกไปดูกัน
แต่ตอนนี้คือชนนิการเธอกระโดดหนีลงไปแล้ว วิ่งหนีไปแล้ว
กระโดดลงจากชั้นสองเลยนะหน้าต่างห้องของเธอ
นี่ทุกคนก็พยายามวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะนะ
แล้วนายอภิรักษ์ก็กระโดดทะลุหลังคาลงมาใช่ไหม

ทีนี้คนในร้านคาราโอเกะเขาก็ได้ยินเสียงแล้ว

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจะมีภาพในห้องของผู้ตาย
ใช่ไหมมันจะเห็นข้างหลังที่จะเป็นร่องรอยหลังคงหลังคา
ทะลุอะไรพวกนั้นด้วยนะฮะ
ทางร้านคาราโอเกะอันนี้ตรงนี้เห็นไหม
เธอเปิดหน้าต่างแล้วกระโดดวิ่งออกมาเลยอะ

แต่ตัวนายอภิรักษ์ตอนกระโดดตามลงมาเนี่ยทะลุหลังคา

อาจจะด้วยน้ำหนักตัวของผู้ชายที่เยอะกว่า
ทุกผู้ชมครับมีคนเจ็บคนหนึ่งก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายนะฮะ
เขาเป็นลูกชายของเจ้าของร้านคาราโอเกะนะฮะพอ
เขาได้ยินเสียงกันเนี่ยเขาก็เลยวิ่งตามไปดูที่ร้านขายข้าวมันไก่

พยายามจะไปช่วยห้ามนี่ฮะ
นายศรีสัมพันธ์นะครับบุญประกอบนะฮะ
เขาก็ถูกนายอภิวัฒน์เนี่ยฟันจนบาดเจ็บเหมือนกัน
นี่กลางหัวเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
นี่คุณศรีสัมพันธ์เนี่ย บอกว่าถูกนายอภิวัตรใช้มีดปังตอ ฟันเข้าที่หัว
โชคดียกมือขึ้นมากันเอาไว้ทัน

หากเอามือบังไม่ทันเนี่ยตายตามน้องสาวไปแล้ว

ถ้าไม่โดนเนี่ยป่านี้เรียบร้อย
คุณศรีสัมพันธ์บอกว่าตอนที่น้องสาวไปคบกับนายอภิวัตรคนก่อเหตุไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เพราะพอเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ชอบไม่ถูกชะตาเลย
พฤติกรรมของนายอภิวัฒน์เป็นนักเที่ยวชอบดื่มขี้เมา แล้วมาจีบน้องสาว

ที่ผู้ต้องหาอ้างในวันนี้ตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว บอกอยากจะขอโทษยังรักผู้ตายเหมือนเดิม
คุณศรีสัมพันธ์ในฐานะพี่ชายผู้ตายบอกผมไม่อยากให้ฆ่า

ไม่ค่อยชอบหน้ามันนะครับตั้งแต่แรกแล้ว
ผมรู้ว่ามันเป็นแฟนน้องผมแล้วผมตามจริง

ทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายอภิวัฒน์เอาไว้นะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่าด้วยบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลด้วย
ทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะครับสี่ข้อหานะฮะถูกแจ้งไป
ตำรวจตัดสินใจไม่เอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ ค่ะ
ไม่พาตัวไปทำแผน เนื่องจากเกรงว่าจะถูกประชาทัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลต่อไปเลยนะฮะ
เพราะตำรวจบอกว่าโดยหลักฐานแล้วก็พยานแวดล้อมเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
คนเราเดี๋ยวนี้จิตใจโหดเยี่ยมขึ้นทุกวันเหมือนกันนะคะ